มาร่วมงานลอยกระทงค่ะในช่วงนี้นะคะหลายจังหวัดหลายพื้นที่ก็จัดงานเทศกาลลอยกระทงกันชื่นมื่นชื่นใจกันทั่วหน้าค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะ
สุดสัปดาห์นี้ใครวางแผนจะไปท่องเที่ยวต้องบอกคุณผู้ชมไว้ให้เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี
เพราะถ้าหากว่าลงใต้เนี่ยจะเจอกับฝนส่วนถ้าใครขึ้นเหนือหรือว่าภาคอีสานก็ต้องเจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นหลายพื้นที่เลยนะคะ
จะเห็นว่าบริเวณตอนบนโดยเฉพาะแถบตะวันตกของประเทศและตอนบนของประเทศไทยเนี่ยจะมีพื้นที่สีเขียวอยู่แสดงถึงลักษณะอากาศที่ค่อนข้างหนาวค่อนข้างเย็นนะคะ
ส่วนตอนล่างของประเทศไทยนั่นก็คือภาคใต้จะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
รวมไปถึงร่องฝนก็คือพื้นที่สีส้มแดงเนี่ยนะคะปกคลุมอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนมาปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้รวมถึงอันดามัน
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรจึงต้องบอกว่าชาวเรือควรงดเดินเรือในระยะนี้
รวมไปถึงงดการท่องเที่ยวทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันไปก่อนนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่จะเดินทางไปภาคเหนือภาคอีสานก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่ง
อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ
ส่วนยอดดอยยอดภูอากาศหนาวค่ะอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบหก องศาเซลเซียส
ต้องทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอและห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
เพราะไม่ช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นแต่ทำให้เกิดโทษต่อร่างกายมากกว่านะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นค่ะ
มีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบ สิบเก้า องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ
ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศแปรปรวนกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนทั้งสองฝั่งเน้นฝนตกหนักร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จะตกหนักมากทางภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนทะเลอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร

และให้ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งกันด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆบางส่วนนะคะ
ฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบราวยี่สิบสามองศาเซลเซียส
กลางวันร้อนแดดดีอุณหภูมิอาจจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียสนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอย้ำเตือนนะคะ
ในเรื่องของใครจะเดินทางลงไปภาคใต้ช่วงนี้

แล้วก็ดินคนถล่มแล้วก็รวมไปถึงคลื่นสูงซัดฝั่งด้วย
แต่ถ้าใครจะมาเที่ยวงานลอยกระทงแบบนี้นะคะ
ก็ขอให้สบายอกสบายใจได้เลยนะคะ
ว่าฟ้าใสแดดดีแน่นอนเลยล่ะค่ะ
เอาล่ะขอไปดูดีกว่าว่าตอนนี้เขากำลังที่จะลอยกระทงกันแล้ว
เป็นลักษณะของการลอยประทีบนั่นเองนะคะ
สวยงามขนาดไหนขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ